อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ต้องบอกว่าแหมช่วงนี้คนในวงการบันเทิง
นี่ก็คือเดินเข้าออกโรงพยาบาลกันเป็นว่าเล่น
หนึ่งในนั้นก็คือสาวคนนี้แก้มบุ๋มปรียาดาค่ะ
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะเธอเนี่ยเข้าโรงพยาบาล
หลังจากที่พบว่าถุงสีแตกแล้วก็เลือดออกในช่องท้องเยอะมาก
ล่าสุดแข็งแรงแล้วนะคะมาร่วมงานบวงสวงละครเรื่องใหม่ด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องระวังไม่ให้ล้มเพราะว่าจะทำให้เลือดไหลออกได้อีกนะ
แต่เธอบอกไม่มีอะไรต้องกังวลเชื่อว่าที่เธอรอดมาได้

หลายคนก็แซวว่าหายเร็วขนาดนี้เพราะว่านุ่มคนรู้ใจเนี่ยคอยดูแลหรือเปล่า
แก้มบุ๋มก็เลยตอบแบบเขินๆว่าเป็นเพราะว่าหนูอึดมากกว่าค่ะ หายเร็วขนาดนี้เป็นเพราะว่าคนดูแลดีไหมด้วยความว่าเราเป็นคนถึกมากกว่า จริงๆแต่ถามว่าคนดูแลดีไหมก็ดีค่ะแต่ว่าด้วยความเป็นเราเป็นคนถึกมากกว่าอยากจะดีอยู่แล้ว เออให้เกียรติเขา เปิดตัวมากขึ้น
ขึ้นอะไรเงี้ยแบบขอบคุณเขาแบบจริงเราก็ไม่ได้อยากแบบว่าปิดแบบครึ่งนึงเสี้ยวนึงหรือว่าอะไรอย่างงี้หรอกแต่ว่าเราก็แบบเกรงใจเขาไม่อยากให้เขามาแบบ
เราทำงานในวงการอย่างนี้แต่เขาไปทำแบบธุรกิจอะไรอย่างนี้
แต่แบบพอคุยกันแล้วจริงแล้วเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย
หายไวนะถือว่ามีพยาบาลส่วนตัวที่ดีมีกำลังใจที่ดีด้วยนะคะ